กี้ได้พูดในรายการ Hay Day ไปแล้วเนาะนิดนิดนึงก็

อยากให้สังคมช่วยมองเราใหม่หน่อย
ลองฟังดูแล้วก็ลองมองอีกมุมหนึ่งที่
ความเป็นลูกผู้หญิงของเรา

ถ้าทุกคนเป็นหมวยอะ
จะเลือกออกมาทำอะไรแบบนี้ไหม
ถ้าเรามีความสัมพันธ์หรือมีความรู้สึกดีๆกับใครสักคนนึง

คงไม่ออกมาทำอะไรแบบนี้
อยากให้ลองช่วยมองลองพิจารณาเราใหม่
อย่ามองแต่จากข่าวที่ออกไป

โดยที่ตัวหมวยเองไม่ได้เป็นคนปล่อยออกไป
ด้วยซ้ำตัวหมวยเองยังไม่รู้เรื่องบางข่าว
ผ่านไปสองวันแล้วถึงเห็นด้วยซ้ำ
อย่างหลายคนก็จะมองว่าแชทหลุดมันมาจากทางเรา
คนปล่อยจริงอะค่ะจริงๆแล้วมันคือ
เราไม่ได้เป็นคนปล่อยค่ะ
ก็คือแชทหลุดเนี่ย อันนี้ไม่ทราบจริงๆว่าหลุดมาจากไหน
มันเกิดเนื่องจากด้วยเราโดนแฮ็กไลน์ไปก่อน
แล้วก็มีโดนแฮ็ก ไอ จี ไป

เพราะว่ามันทำให้เราเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงเนาะ
เพราะว่ามีการทักไปยืมเงินเพื่อน
มีการทักไป ขอเงินเพื่อน ซึ่งเพื่อนเราตอนแรกก็จะโอนให้นะ
แล้วเพื่อนก็บอกว่าขอเลขบัญชีหน่อย
แต่เขากลับกลายเป็นว่าขอ True Money แทนได้ไหมอะ
เพื่อนก็เอ้ยแปลกๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็
ก็เลยโทรมาคุยกับเรา แล้วก็รู้ว่าเออโอเคเราโดนแฮ็ก

อยากบอกตรงนี้เลยละกันว่าไม่ได้เป็นคนปล่อย

อาจจะเป็นอะไรที่เราเคยส่งให้เพื่อนเราดูหรือเปล่า
แต่เราก็ไม่ได้อยากจะโทษเพื่อนเราเนาะ
จะบอกว่าไลน์มันแฮกยากมันอะไรอันนี้ก็ไม่ทราบอีกอยู่ดี

แต่ขอยืนยันตรงนี้ค่ะว่าไม่ได้เป็นคนปล่อยเองจ

เราบอกว่าไลน์มันแฮ็กยากอะคะ เราได้ถามเขาไหมคะเราถามผู้เชี่ยวชาญไหมคะว่ามันแฮ็กยากข

มีถามเพื่อนที่เป็นเอ่อเป็นโปรแกรมเมอร์เป็นอะไร
เงี้ยค่ะ เพื่อนก็บอกว่าแฮกยาก
แฮ็กได้ ขอแค่
จริงๆแค่รู้แค่อีเมลประมาณเนี้ย
ค่ะ แล้วเราเราได้ส่งอะไรให้เพื่อนดูคะ

เหมือนแบบ feel เพื่อนผู้หญิงคุยกันเมากันอย่างนี้เนาะ

เอ้ยเฮ้ยมึงดูนี่สิเฮ้ย

แบบนี้ มากกว่า ปกติ เราเราเมาส์อะไรอย่างนี้บ่อยไหมคะ เพราะแบบมันก่อนหน้านี้มันก็เคยมีกรณีแบบหลุดอย่างนี้เรากลัวไหมคะว่าวันหนึ่งเราจะหลุดแบบนี้ขึ้นมา

ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะโดนอะไรแบบนี้

แล้วเพื่อนแต่ละคนที่เราคุยก็เพื่อนสนิททั้งนั้นเลย

ไปอะค่ะ คือที่เราบอกว่าเราเมา
กับเพื่อนคือเมาส์ถึงเรื่องผู้ชายอีกคนนึงอย่างนี้ป่ะว่า
เพื่อนมันก็เลยออกมาแฉอย่างนี้ป่ะ อ๋อไม่

เป็นเป็น feel เหมือนแบบเออนี่วันนี้ไปนี้นะ

รู้จักมาสักพัก ประมาณประมาณ

เพราะว่ามันดูจากรูปแล้วรูปมันค่อนข้างที่จะ เก่าใช่ไหมครับ

ที่ออกมาตามข่าวอะค่ะ รูปที่ออกมาตามข่าวคือ
ที่อยู่ในห้องเชือดอะครับ กำลัง อ๋อ
คือรูปนั้นน่ะไม่ทราบไม่ทราบนะเพราะว่าไม่ได้เป็นคนถ่ายรูปนั้นไม่ได้เป็นคน

เราไม่ได้คนถ่ายเองยืนยันว่านั่นไม่ใช่รูปที่เราถ่ายจาก ห้องเชือดไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ

อะไม่งั้นความสัมพันธ์กับพี่โป๊ปคือเริ่มจากเมื่อไหร่ค
เลิกปีปีที่แล้วนะแต่ว่าจำจำไม่ได้ว่าช่วงไหน

ตรงนี้ขอขอเป็นเรื่องส่วนตัวได้ไหมคือไม่
อยากไม่อยากสร้างประเด็นเพิ่มแล้วจริงๆ
คือวันนี้ที่ออกมาพูดคือต้องการให้ทุกอย่างจบไม่อยากสร้างอะไรเพิ่มเพิ่มแล้วตรงนี้หนูขอแบบนิดนึงแล้วกันเนาะขอให้เป็นเรื่องส่วนตัว แสดงว่า

ยังไงอะคะมาถึงมาเจอกันได้อะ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

นะคิดถึงสวัสดี good night เลยรู้สึกดีๆแบบไหนอะ อยาก รู้ไง อะ เอามาเอามาเอา มาอืม แค่เขาถาม ไปสิ พี่เอาแชทไปอ่านเลยไหม เอาได้เหรอ พี่ไม่
พี่ติด พี่ไม่ติด เอออยากเห็น พี่อยากเห็นเหมือนกัน ไม่ก็

ไม่ตกใจนะ คือเราเรา คืออย่างนี้หมวยคุยกับพี่เขาเนี่ย
ไม่ได้มองว่าพี่เขาคือคือใครเขาเป็นใครอยู่นะจุดจุดนั้นในตอนนั้น
เรามองแค่ว่าเขาคือผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนคนหนึ่ง
เราดูแค่นิสัย เราไม่ได้มองว่าภาพลักษณ์ชื่อเสียงหรืออะไรต่างๆ

เขามีท่าทีจีบไหมฮะ ระหว่าง
ที หยอดจีบอะไรงี้ไหม เดือนนะครับในความรู้สึก ดี นี่คือยัง ไงอะ อืม
คิดถึงจังนอนหรือยังฝันดีนะอะไร
เราคิดไหมว่าพี่เขาจะจีบเราไหมจริงจังกับเราไหม
เพราะเราเราก็ต้องรู้เพราะเขาคุยกับเราห้าเดือน
ก็มีความเป็นห่วงเป็นใยให้อย่างนี้ดีกว่า

หนูไม่มันไม่ไม่ทราบว่าจะเรียกว่าสถานสถานะแบบไหนอะไรยังไง
ก็เป็นความห่วงใยเป็นความรู้สึกดีๆที่มีให้กันแล้วกันเนาะ
หนูไม่ถามเหรอคะว่าพี่มาคุยกับหนูตั้งห้าเดือนเนี่ย
พี่จะคุยกับหนูแบบไหน พี่น้องคน
ไหนอะไรอย่างเงี้ยคนรู้ใจหรือยังไง
ไม่สงสัยหรอกเขามาคุยกับเราตั้งห้าเดือนอะ
ไม่ได้ถามค่ะหนูรู้สึกว่าเรื่องความสัมพันธ์ใน
ไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตามมันขึ้นอยู่กับเวลา
ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์อะค่ะ แล้ว ช่วงห้าเดือนนั้นเราเรา มีใครไหมคะ เรามีคบ แต่ก็มีออกไปไหนมาไหนด้วยกันใช่ไหมคะ

เขาคนเดียว ก็ ค่ะ แต่อ

ไหนด้วยกันใช่ไหมครับ ก็มีมี

เลขออกมาตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกแย่เหมือนกันนะคะ

คนมาถามแม่เราแบบ ลูกเธอขายตัว
หรอ ลูกเธอทำอาชีพขายบริการ อ่าอ่า
หนูต้องรู้สึกยังไง
เราได้อธิบายครอบครัวเราว่าไงบ้างคะ ก็
คือคุณแม่รับรู้เรื่องราวที่ผ่านมาตลอดอยู่แล้วแหละ
แล้วคุณแม่เขาก็รับทราบมาตลอดว่ามันเป็นยังไง
ส่วนเงินหมื่นหนึ่งพี่หนูบอกตรงเลยนะ
มันไม่ได้เยอะเลยอะ อืม คือพี่เขาแค่ฝากซื้อของแค่นั้นเองค่ะ ไม่ได้มีอะไร

มันดูสนิทสนมกันมากจนแบบว่ากระดาษทิชชู่หมดนะ
อะไรอย่างเงี้ย เออ ฝากซื้อกัน ไม่มีอะไรที่คิดมากคือมันก็แค่แบบแค่ฝากซื้อของไม่ได้มีอะไร
เอาไปให้ที่ไหนอะครับ
ไม่ฝากซื้อของให้ที่ไหนหมายถึงว่าเราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันไง
ถึงเอาไปให้ที่ไหน อันนี้พี่ถามพี่อยากรู้จริง
ก็เหมือนแบบจะเจอกันนี่แหละเขาก็แบบเออฝากซื้อหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อ๋อ ฝาก ฝากซื้อของแล้วไปที่บ้านไหม เขาฝากซื้อแล้วเอ๊ะเราแบบไปที่บ้านเออพี่จะได้ไม่ลำบากเอาไปให้แล้วกันเนาะ ไม่ไม่
ขนาดนั้น แล้วเขามาบ้านเราไหม มารับของที่บ้านเราปะ ไม่ไม่มาเจอข้างนอกเจอที่สาธารณะนี่แหละ อย่างอย่างเราคุย
กับพี่เขาห้าเดือนอะคนรอบข้างรู้ไหมครับว่าเรา
คุยกับพี่เขา มีบางส่วนที่รู้ค่ะเป็นเพื่อนสนิทคุณแม่อย่างเงี้ยรู้คุณแม่ทราบอย่างเพื่อนสนิทกับกับคุณแม่อย่างเงี้ยเขาทราบว่าเราคุยกันใน สถานะยังไง ก็บอกคุณแม่เหมือนเดิมไหมคะว่าเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกคุณแม่ว่าคุย อืมก็คุยพี่เขาน่ารักนะ
อะไรอย่างเงี้ยเวลามีอะไรที่มันน่ารักน่ารักเราก็กลับมาเล่าให้คุณแม่ฟังประมาณนั้นเองค่ะ
แม่ปลื้มไหมคะ เป็นห่วงอะไรอย่างนี้ไหมคะ

มันก็จะมีผลกระทบเราในอนาคต อย่างวันนี้ที่เกิดขึ้นเป็นต้น
กระทบค่อนข้างหนักเหมือนกันนะคะอย่างในแชทไลน์ที่มันหลุดออกมามันค่อนค่อนค่อนข้างทำแบบทำให้คนคิดเป็นเราไปใน

ที่ไลน์มันหลุดมาเพราะว่าเนื่องจากวันก่อนพี่โป๊บอกว่า
กับเรากับเขาเป็นแค่พี่น้องกัน

รู้สึกไม่พอใจกับคำที่ว่าเป็นพี่น้องกัน

รู้สึกแย่นะ อืมเพราะว่าจริงๆถ้าถ้ามัน เออ
มาแค่ ระลอกแรกที่ออกมาว่า

แต่คือเรารู้ตัวเรารู้อยู่แล้ว

แล้วเราก็ไม่ได้คิดจะทำด้วย

อาจจะมีคนไม่พอใจหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า

มีคนมองว่าเราทำอย่างนี้เพราะอยากจะเกาะกระแส
นี่ค่ะ รอดูได้เลยค่ะว่าตอนนี้

ค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้คิดด้วยค่ะว่า
เป็นเพราะกระแสตรงนี้เราถึงกลับมาทำงาน

แล้วบอกตรงๆค่ะว่าไม่ได้อยาก

ไม่อย่างนั้นเราก็คงพยายามอะไรมากกว่านี้
ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาที่เราเงียบหายไป

ใช่ค่ะก็คือมีการ

มันอาจจะทำให้ภาพลักษณ์องค์กรเสื่อมเสีย
ทำให้เสียชื่อเสียงบริษัท
ไม่ไม่รู้ว่ามีสำนักข่าวไหนที่เขียนหรือเปล่า

เข้าใจบริษัทแล้วเขาเป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่
เราก็เลยโอเคลาออกเองดีกว่า

ใช่ค่ะ หลังจากเกิดเรื่องนี้ความสัมพันธ์ของเรากับพี่โป๊

ไม่ แต่ก็ยอมรับว่าข่าวตรงนี้ที่เกิดขึ้
ทำให้เกิดการเข้าใจผิด เข้าใจผิดยังไงครับ

ใช่ ไม่ได้คุยค่ะ ตอนนี้ยังคุยกันอยู่ไหมคะ พยายาม

อธิบายแล้วค่ะ แต่เข้าใจว่าภาพที่ออกมา

ตอนที่เราพูดอธิบายเขาดูรับฟังเราไหม

แต่เชื่อไม่เชื่ออันนี้หนูก็ไม่ทราบเหมือนกัน

ถามเลยไหมคะว่าหนูเป็นคนปล่อยไลน์ไหม

เขาพูดได้ประโยคแบบนี้ไหม ก็ก็เป็นประมาณนั้น
แบบเอ้ยทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเออพี่
ใช่นะ ไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาไม่ได้ทำนะอะไรเงี้ยเขาก็แบบ
เข้าใจแหละว่ามันเชื่อเชื่อค่อนข้างเชื่อยากอะเนี่ยหนูเชื่อเลยพี่ๆทุกคนที่นั่งอยู่เนี้ยกี่เปอร์เซ็นต์กันที่เชื่อหนู น้ำเสียงเขาดุดันไหมคะตอนโทรมาหาเกรี้ยวกราดดุดันโกรธอะไรอย่างเงี้ย เรียว โอเคครับ

การต่อ เพื่อนเพื่อนในในเวทีเดียวกันกับเราก็ออกมาเหมือนออกมา เป็นการตอก เราอีกอะเราอยากจะชี้แจงตรงนี้ ออกมาแฉเรา ใกล้ละค่ะใกล้ละค่ะ เอออีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าในเนื้อข่าวมันเขียนว่าเป็นแฟนเก่าเราสองคน
จาก ที่เข้ามาคอมเมนต์เรา อันนี้พอทราบข่าวไหมคะว่ามี

อธิบายยังไงบ้างคะ ปล่อย อย่าง
อย่างที่พูดได้เลยในที่พูดในรายการ Her Day ไปเมื่อกี้เนาะ
กับคนกลุ่มนั้นหมวยไม่ได้มีการติดต่อนานแล้ว
เราเลิกกันมานานแล้วเราจบกันไปนานแล้ว
ไม่ได้มีการถามสารทุกข์สุขดิบกันด้วยซ้ำ
แต่พอมีข่าวนี้ออกมาเขาออกมา
หมวยไม่ทราบจริงๆว่าต้องการอะไร
อย่างที่บอกว่าถ้าเคยทำให้ไม่พอใจ

หมวยเชื่อว่าทุกคนเคยไม่ดี
เคยมีอดีตที่ไม่ดีมาก่อน
แต่วันนี้เราพยายามทำชีวิตเราให้ดีที่สุดแล้ว
เราไม่เข้าไปยุ่งกับพวกเขาแล้ว
แล้วก็หมวยก็ขอให้พวกเขา
ใครก็แล้วแต่ที่ต้องการจะออกมาแฉหรืออะไรก็แล้ว
แต่อยากทำอะไรก็ทำเลย
เสียใจไหมคะ คนเคยรักวันหนึ่งออกมาแฉอย่างนี้ ก็เดี๋ยวใช้ห้องส่งต่อ โอเค

คิดว่าวันนี้เราพูดแล้วทุกอย่างมันจะจบไหมครับ
ไม่รู้ว่าคนอื่นจบไหมแต่หมวยจบค่ะ แล้ว ความสัมพันธ์เรากับพี่โป๊ปคือจบแล้วอืม
ก็ ถ้าพี่เขาได้ดูวันนี้แล้ว และยัง
เชื่อขึ้นมาบ้าง ก็คงได้เคลียร์กัน

ตามนั้นค่ะ ตามนั้นคือยังรักเขาอยู่ใช่ไหมคะ พยักหน้า
โอเค โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ